สาวอายุสิบเจ็ดนะคะตั้งท้องค่ะอยู่ที่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เธอบอกว่าตอนนี้เธอไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินในการจ่ายค่าเช่าบ้าน
สามีก็พยายามออกไปหาเงินแล้วค่ะเธอก็เลยตัดสินใจอยากจะช่วยสามี
โพสต์เฟซบุ๊กนะคะมีคนติดต่อเข้ามาด้วยบอกให้ยืมเงิน
ชื่อว่าในขวดเธอบอกว่าในขวดเนี่ยเคยรู้จักกันเพราะเคยไปเที่ยวสถานบันเทิง
เห็นหน้าค่าตาเป็นแบบนี้นะในขวดเสนอให้ยืมเงินหนึ่งหมื่นบาท
เธอก็บอกตกลงจะผ่อนจ่ายคืนนะวันละสองร้อยบาทจนกว่าหนึ่งหมื่นบาท
นี่จะหมดในขวดตอบตกลงเช่นเดียวกันนะคะแล้วบอกว่าบ้านอยู่ไหน
เดี๋ยวจะออกไปดูบ้านเพราะถ้าไม่จ่ายเงินจะได้ตามเงินถูก
เธอก็ตัดสินใจบ้านอยู่ที่ตรงนี้ส่งโลเคชั่นไปให้
ในขวดเดินทางมาถึงค่ะในขวดก็เดินเข้าไปในบ้านเลยนะคะ
เธอก็เดินตามไปกลัวว่าในขวดเนี่ยจะไปขโมยทรัพย์สินในบ้าน
นอกจากนี้ค่ะในขวดขอเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำปุ๊บออกมาจากห้องน้ำ
ตรงเข้ามาทำร้ายเธอเลยค่ะใช้ปืนจี้ที่หัว
แล้วเอาปืนตบหน้าบังคับขืนใจจนสำเร็จความไคร่
หลังจากนั้นรีบออกจากบ้านเธอไปตอนแรกเธอตกใจนะคะ
แต่พยายามรวบรวมสติโทรศัพท์ไปบอกพ่อแม่สามี
ให้พาไปแจ้งความและไปที่โรงพยาบาล
เพื่อตรวจหาร่องรอยการถูกข่มขืนเธอยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
คือหนูยกมือขอร้องเขาเขาไม่ได้หยุดนะพี่
เขาทำต่อเขาบอกว่าท้องแล้วไงอะ
เขาพูดอย่างเงี้ยคือหนูยกมือแบบทั้งขอทั้งน้ำตา
พี่บอกว่าอย่าทำหนูนะหนูท้องสามเดือนนะพี่ปล่อยหนูกับลูกไปเถอะ
แล้วทีนี้เขาก็ไม่ยอมอะเขาก็ทำหนูจน หนูไม่มีทางสู้อะพี่
สำหรับตำรวจพื้นที่ที่รับแจ้งความจากหญิงสิบเจ็ดปีที่ตั้งท้องคนนี้
คือตำรวจสภบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ทีนี้มีข้อมูลอีกหนึ่งอย่างเข้ามานะคะ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาที่ชื่อว่าในขวดในขวดไปแจ้งความไว้เช่นเดียวกันนะคะ
ที่สพเมืองฉะเชิงเซาแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบข้อหาว่าเขาไปแจ้งความเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เลยต้องรอให้ทางผู้ถูกกล่าวหาออกมาชี้แจงเช่นเดียวกันเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ